แต่ว่าข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงเรื่องราวที่ทำให้เรายิ้มได้เนี่ยก็มีอยู่เยอะ
อย่างเช่นคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนเขาก็หยิบยื่นน้ำใจในการช่วยเหลือเป็นการบริจาคค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลต่างนะคะนั่นก็คือนางเอกใจบุญทั้งในจอนอกจอเลยสำหรับสาวแต้วณฐพร
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะที่ส่งไปให้บุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า
ด้วยการร่วมบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลและก็มูลนิธิต่างที่ดูแลรักษาผู้ป่วยจำนวนสิบเอ็ดแห่งด้วยกันนะคะ
โดยแบ่งเป็นที่ละจำนวนสามแสนและก็อีกสองที่เนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
รวมทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นเงินสามล้านบาทด้วยกัน
ซึ่งเหล่าคนในวงการบันเทิงแล้วก็บรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกับสาวแต้วกันเป็นจำนวนมากเลยนะจ๊ะ
ยังไม่หมดค่ะอีกหนึ่งคนก็โอ้โหสายบุญอยู่แล้วสำหรับสาวจ๊ะอาสยามนะคะ
ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิดงานถูกเลื่อนถูกยกเลิกไป
แต่เรื่องงานบุญจะไม่เคยรีรอเลยจ้า
ล่าสุดก็ตอบแทนจังหวัดบ้านเกิดนะคะจังหวัดอ่างทอง
ด้วยการบริจาคเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท
เพื่อร่วมสมทบทุนในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ในการต่อสู้กับโรคโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกัน
ต้องบอกว่าเห็นท่าที่เธออนุโมทนาสาธุไหมคะ
โอ้โหน่าจะอธิษฐานนานอธิษฐานใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นยังจับมือกับแฟนหนุ่มพี่แจ๊คธนพล
ร่วมทำบุญบริจาคเงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาท
ให้กับศูนย์สนับสนุนทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วยนะจ๊ะ
จ๊ะขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาล
ที่ขาดแคลนหน้ากากขาดแคลนชุดนะคะแล้วก็ขาดแคลนเครื่องมือแพทย์นะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทุกท่านนะคะ
สู้ต่อไปนะคะที่สำคัญเราเป็นประชาชนเนาะ
เราก็อยู่บ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
และก็อีกหนึ่งคนนะคะพิธีกรอารมณ์ดีต้นหอมสกุลตลาก็ร่วมทำบุญบริจาคเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท
ให้กับศูนย์สนับสนุนทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เช่นเดียวกัน
ยังไงก็ต้องร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกับทุกคนด้วย
เห็นว่ามีอีกคนนึงพี่ก๊อตจักรพันธ์ก็บริจาคไปหลายแสนนะคะ
ก็จะบอกว่าช่วงนี้ก็จะเห็นแบบหลายคนร่วมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะคะเช่นเดียว